ไง ฮะมาตามพี่อยู่ตั้งนานแล้วไม่มีมาได้ไง เขาให้มาทำอะไร

มาดูเฉย อืมเขาส่งให้มาประจำตรงนี้เหรอ ในเขตนี้แล้ว เขาทำรายงาน แล้ว รายงานว่าไง ใช่ครับในเขตในเขตนี้ครับ ครับ ใช่ครับว่า ว่า ว่าใครมาลงพื้นที่บ้าง เออเพื่ออะไรอะ ตอนนี้มันจะเลือกตั้งแล้วทำไมทหารยุ่งนักอะนะ

หาได้ยังไง เออรู้ไหม เออแล้วเขาว่ายังไง ครับ
เขาสั่งไงบอกว่าสุดารัตน์มาลงพื้นที่ให้มาดู
ไม่ครับไม่ได้ไม่ไม่ได้สัมภาษณ์อะไรคือคือเป็นไอ้นี่ครับคือ
สั่งไว้เด็ดขาดเลย สั่งไว้ประจำเลย ไม่ครับไม่ครับ
ใครลงพื้นที่ต้องมาต้องมาสะกดรอยดู
ไม่ใช่สะกดรอยครับคือมามาไอ้นี่เกาะติดเฉยๆครับมามามาติดตามดูเฉย
แล้วคุณจะทำรายงาน ต้องทำรายงานให้เขา
แค่ส่งรูปไปเฉยครับผมก็ ส่ง รูปไปเฉยครับ ลองไหนไหนดูรูปดิดูรูปดิ

ไม่ได้ไม่ว่าอะไรคุณหรอกนะ เห็นใจคุณนะ
แต่อยากรู้ว่าเจ้านายคุณคิดยังไงทำไมต้องให้เรามาทำทำไมไม่ให้เราเป็นอิสระต่อกัน
เห็นคุณมานานแล้วแหละ เห็นคุณนานแล้วแหละ

ฝากไปบอกเจ้านายด้วยนะว่ามัน มันต้องหาเสียงแล้ว
มันต้องถอยแล้วไม่ใช่มาทำแบบนี้นะนะ
พี่ไม่ว่าอะไรคุณหรอกแต่เดี๋ยวพี่จะขอให้ลบรูปพี่ออก
เพราะว่าถ้าอยากถ่ายพี่จะขอถ่ายกับคุณสองคน

พี่เข้าใจคุณพี่เข้าใจคุณนะพี่เข้าใจคุณเข้าใจคุณไงแต่ว่าระบบมันไม่ถูก

พี่เข้าใจคุณแต่ว่าระบบมันไม่ถูก
นะนะเราบอกมันไม่ถูก อ่าก็ เยอะเลยเนี่ย
คุณถ่ายพี่ตั้งเยอะแล้วอะ นะ